นี้ผู้สื่อข่าวเกือบทุกสำนักเหมือนกัน
ก็ไปประจำอยู่ที่ท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งนะคะ
แล้วก็จะเห็นบรรยากาศของแฟนคลับคนรักแตงโม

ตอนนี้คือช่อดอกไม้เต็มโป๊ะเรือจากภาพเมื่อวานเราก็เห็นไปแล้ว

เจ้าหน้าที่เขาก็ออกเรือไปนะคะ
ไปจำลองการตกน้ำของคุณแตงโม

หาแก้ววายแล้วก็ขวดวายนะคะ
ที่มีการอาจจะทิ้งลงไปในแม่น้ำดังกล่าวเนี่ยนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณอภิวัตสุนายางนะคะ
เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานสดมาจากท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งนะคะ

คุณผู้ชมครับบรรยากาศสดที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งวันนี้นะครับ
กลุ่มแฟนคลับนะครับก็ยังคงนำดอกไม้
แล้วก็สิ่งของต่างมาเพื่อวางอาลัยให้กับคุณแตงโมนิดา

ดอกไม้เนี่ยเกือบแน่นเต็มโป๊ะท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแล้วครับ

ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นวันนี้
ก็ยังคงมีแฟนคลับของคุณแตงโมนิดา
ดาราสาวที่พลัดตกเรือจมน้ำเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ยังคงมีแฟนคลับเนี่ยทยอยเดินทางมาจากพื้นที่ต่าง
ในกรุงเทพและมหานครและในต่างจังหวัดนะครับ
เพื่อนำดอกไม้มาวางให้กับคุณแตงโมนิดา
พร้อมกับเขียนข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไป
ที่สื่อถึงความรักแล้วก็ สื่อถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณแตงโมนิดา
จนตอนนี้เนี่ยแน่นเกือบเต็มโป๊ะท่าเรือซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุสลดขึ้นครับ
เราได้พูดคุยกับแฟนคลับของคุณแตงโมนิดานะครับ
กล่าวว่าวันนี้ได้เดินทางมาจากย่านห้วยขวาง
เป็นแฟนคลับของคุณแตงโมนิดามานานแล้วนะฮะ

ทันทีที่ทราบข่าวคุณแตงโมนิดาพัดตกเรือ
ในตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าเป็นข่าวจริงคิดว่าเป็นข่าวที่สร้างขึ้นนะฮะ
จนกระทั่งมีทีมกู้ภัยออกมาค้นหาจนพบร่าง
ทำให้ตัวเองรู้สึกช็อกอย่างมาก
วันนี้จึงตั้งใจชวนกันเดินทางมาไว้อะไรต่อคุณแตงโมนิดาในวันนี้ครับ
ใช่มั้งอะไรเงี้ย สร้างสร้างข่าวหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอ มารู้ความจริงแล้วก็ ช็อกอยู่เหมือนกันครับแต่จริงก็อยากให้พี่พี่แกไปสบายนะก็คือก็แต่ก็อยากให้ ให้มาดลจิตดลใจให้ให้ ให้เจอคนร้ายไวๆ หรือว่า แต่ส่วนตัวผมไม่คิดว่าเป็นอุบัติเหตุแน่นอน

เมื่อช่วงเช้าชุดสอบสวนคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
รวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางเรือนะครับ

โดยในวันนี้นะครับเป็นการจำลองตามความเร็วของเรือ
แล้วก็ใช้เครื่องโซน่าในการแสดงค้นหาวัตถุใต้น้ำนะครับ
บอกว่าเป็นการเปรียบเทียบ
การที่คุณแตงโมตกลงไปในน้ำเนี่ยจะจมลงสู่ลงสู่น้ำทันทีหรือไม่
แล้วก็จะมีลักษณะในการลอยขึ้นมาก่อนหรือไม่อย่างไร
พร้อมทั้งได้ใช้เครื่องสแกนในการค้นหาแก้ววายแล้วก็ขวดวาย
กลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมนิดาได้ให้ข้อมูลว่า
หลังจากเกิดเหตุได้โยนแก้ววายทิ้งลงในแม่น้ำ
บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องในการสแกนค้นหา
จนพบตำแหน่งวัตถุต้องสงสัยแล้ว

จะมีเจ้าหน้าที่ชุดนักประดาน้ำมาดำลง
เพื่อไป หาวัตถุที่อยู่บริเวณใต้น้ำ
ตรงบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนี้

ได้ใช้เครื่องสแกนตามเส้นทางไปยังสะพานพระรามแปด
แล้วก็วนกลับมาตรงบริเวณสะพานพระรามเจ็ด
ที่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ แปดถึงเก้าร้อย เมตรนะครับ
แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลเพิ่มเติม

นี่เป็นบรรยากาศสดที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
หากมีความคืบหน้าหรือว่ามีความเคลื่อนไหวใด
ทีมข่าวจะรายงานกลับไปให้ได้ทราบอีกครั้ง

ก็ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็เกาะติดสถานการณ์
มีความคืบหน้าอะไรเนี่ยไปเจาะไปหาความจริงมาเพิ่มเติมให้นะคะ ใช่ค่ะ